คุณผู้ชมหนึ่งในปัญหาที่เมืองไทยต้องเร่งแก้ไขนะคะ
ก็คือเรื่องของหมาแมวจรจัด
หมาจรจัดเนี่ยหนักเลยเพราะว่าบางทีมันไปไล่ทำร้ายคน
ล่าสุดที่ชนบุรีนะคะจะพาไปดูขาใหญ่ชนบุรี
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้รู้แต่ว่าฟันคมแน่แหละ
เพราะว่าไล่กัดชาวบ้านไล่กัดนักเรียนไปเนี่ย
คนรวดนะคะตัวเดียวเลยนะคะ
กู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งมาว่า
มีหมาจรจัดไล่กัดนักเรียนก็นี่แหละค่ะ
ต้องรีบพาเด็กส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
หลายคนก็ตัวยังเล็กอยู่เลยประมาณชั้นปสองได้อะค่ะ
นักเรียนเนี่ยหกคนเป็นนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อโดนกัดไป
แล้วก็มีชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาโดนกัดไปอีกสามคนนะคะ
โดยเด็กนักเรียนที่โดนกัดเนี่ยเป็นผู้ชายห้าคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
โดนกัดตามร่างกายตามใบหน้าน้องเนี่ยนั่งร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ตกใจก็ตกใจเจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวก็โดนหมาตัวเดียวกันกัดเหมือนกันนะคะ

จริงหน้าก็ดูไม่โหดหางเขาก็ดูเป็นมิตรอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ไง

เออเพราะว่าทีมข่าวเราเนี่ยนะไปคุยกับหนึ่งในนักเรียนที่ถูกกัด
ไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยซิว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
น้องเล่าบอกว่าผมกับเพื่อนกำลังเดินไปร้านค้าสหกร
แล้วอยู่หมาตัวนี้วิ่งมากัดเลยไม่ได้มีใครไปแห่ไปแกล้งมันเลยแม้แต่นิดเดียว

หนูเดินหนูเดินกำลังจะไปสหกรณ์ครับแล้วหมามันก็วิ่งมากัดเลย

ตกใจแล้ว
เราไม่ได้ไปแจ้งอะไรเขา

เยอะมาก
เมืองต้นเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็กำลังช่วยกันปิดล้อมตามจับหมาตัวนี้นะคะ
แต่ยังจับไม่ได้เลยค่ะ

ผ่านไปผ่านมาถ้าเห็นเจ้าหมาตัวนี้ก็ระวังตัวเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ

บางคนอาจจะบอกว่าหมาโหดก็จะเป็นรอตไวเลอร์

นี่น่าไม่น่ากลัวแต่นิสัยน่ากลัว